ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาไปเจอบ่อน้ำสีชมพู
เขาเห็นกันแบบนั้นเขาคิดว่าเอ๊ะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
แน่นอนตามความเชื่อนะคะก็มีหลายคนเลยที่
ตักน้ำจากบ่อน้ำนั้นมาดื่ม

เพื่อที่จะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
แต่ว่าสาธารณสุขเขาไปตรวจแล้ว
ปรากฏว่าหนึ่งเลยไม่ใช่น้ำที่เกิดจากแหล่งน้ำธรรมชาติ
และสองมีแบคทีเรียปนเปื้อนอยู่เยอะค่ะ

พบบ่อน้ำสีชมพูภายในวัดบ้านดอนเพกา
ที่หมู่เก้าตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา

มีสีชมพูอมม่วงไม่มีกลิ่น
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก็พากันตักดื่มกินเอาไปปะพรมร่างกายกัน
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาก็เลยต้องมาเก็บตัวอย่างน้ำภายในบ่อไปตรวจวิเคราะห์
ซึ่งนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา
ได้เปิดเผยผลการตรวจวิเคราะห์น้ำในบ่อดังกล่าว
ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เก้านครราชศรีมาตรวจพบค่ะว่า
ลักษณะทางกายภาพของน้ำในบ่อนี้เนี่ย เป็นน้ำขุ่นขาว มีตะกอนสีม่วงแดง
ซึ่งสีชมพูอมม่วงที่เห็นในน้ำเนี่ยไม่ใช่สีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ
แต่น่าจะเกิดจากสีภายนอกที่เติมลงไป หรืออาจมีสารปนเปื้อนที่มีสีตกหล่นเข้าไปเจือปนในบ่อน้ำ
ก็เลยเห็นน้ำเป็นสีชมพูแบบนี้ นอกจากนี้ที่สำคัญคือตรวจพบเชื้อแบคทีเรียเจือปนอยู่เยอะ
แต่ไม่พบค่าโลหะหนักค่ะ ก็บ่งชี้ถึงความสกปรกที่ปนเปื้อนมาจากสิ่งขับถ่ายของมนุษย์และสัตว์
ก็แสดงได้ว่าน้ำในบ่อเนี่ยน่าจะมีเชื้อโรคบางชนิดแพร่กระจายปะปนอยู่ในแหล่งน้ำ
ทั้งบิด ไทฟอยด์แล้วก็อหิวาเป็นต้น ก็เตือนประชาชนไว้เลยนะคะว่า อย่าไปตักมาดื่มกินหรือปะพรมร่างกายอย่างเด็ดขาดค่ะ
และเมื่อทราบผลการตรวจสอบแล้ว สาธารณสุขในพื้นที่และชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันตักน้ำสีชมพูนี้ออกจากบ่อน้ำจนหมด